เริ่มต้นข่าวสารวันนี้ดูเรื่องของการเข้าไปจี้ชิงเงินจากธนาคารกันหน่อยนะฮะ
ปกติก็จะเห็นช่วงกลางวันบุกเข้าไปด้วยสารพัดรูปแบบ
แต่ว่าในท้องที่ของสนบุภารามเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
เนี่ยฮะประมาณเที่ยงคืนแบงค์
กรุงกสิกรไทยสาขาธนบุรีสัญญาณแจ้งเหตุเตือนภัยมันดังไง

ไปดูกันหน่อยฮะว่าคนร้ายอยู่ตรงไหนและกำลังทำอะไรอยู่ครับท่านผู้ชมครับ

ผู้จัดการขอไฟครับขอไฟ ห้องนู้นเปิดได้ ใช่ตำแหน่งเปิดไฟอยู่ไหนครับ ห้องนู้นเลยห้องครัวเลยคือห้องครัว วิ่งแต่ เอาไปใช้ไปใช้
หมอบลง
นี่คือ
คืนนี้ประมาณเที่ยงคืนห้านาทีครับทุกผู้ชมครับสนบุภารามได้รับแจ้ง
เหตุสัญญาณเตือนภัยดังในแบงค์กสิกรไทยสาขาธนบุรี
อยู่ที่ถนนประชาธิปกนะครับแขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตธนบุรีกรุงเทพ
ท่านภูมิกับการสอนอบุภารามพันตำรวจเอกภูมิยศเหล็กกล้าก็นำกำลังไปเลยนะครับ
ไปถึงเนี่ยพบว่าคนร้ายยังอยู่ในธนาคารนะค่ะอ่า
ก็ต้องเข้าไปปิดล้อมแล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายคนนี้ไปหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์นะฮะ
อ่าทราบชื่อตอนหลังเนี่ยก็คือนายนิพนธ์คำอยู่อายุสามสิบปี
ตรวจค้นในตัวพบเงินสดสองร้อยบาท อยู่ในกระเป๋ากางเกงนะครับ
ส่วนจุดที่นายนิพนธ์เข้ามาในธนาคารเนี่ยนะ เข้ามาด้วยการใช้แฉลงกับไขควง
งัดประตูทางเข้าแล้วก็เข้ามา คงกะว่าดึกแล้วไง
ไม่มีคนอยู่ก็งัดเข้ามาเลย แต่มีเงินอยู่ได้เงินไปสองร้อยเองเหรอ?
ใช่ค่ะเนี่ยฮะร่องรอยการงัดคือพองัดเข้าไป
แม้ว่าจะไม่มีคนอยู่ไม่มีเจ้าหน้าที่แต่เขามีสัญญาณเตือนภัย ใช่
แล้วตัวเองก็ได้เงินไปสองร้อยเนี่ยนายนิพนธ์บอกว่าไปหยิบซองเงินมาได้ซองหนึ่ง
อ่าจากลิ้นชักในเคาน์เตอร์ฝากถอนอะค่ะซึ่งมันมีอยู่สองร้อยอืม
คือปิดแบงค์นี่เจ้าหน้าที่เขาเก็บเข้าเซฟหมดแล้วนะ
นายนิพนธ์บอกว่าเพิ่งตกงาน และก็ยอมรับว่าที่งัดประตูเข้ามาเนี่ย
เพื่อต้องการมาลักทรัพย์จริงก็หยิบซองเงินมาได้ซองหนึ่งสองร้อยบาทนะ
ต้องการเอาเงินไปซื้อข้าวกิน ฟังแล้วมันก็น่าสงสาร อืม อืม
แต่มันไม่ได้ไงค่ะไม่มีเงินกินข้าวก็มันก็ต้องไปทำงานใช่
เพราะมันก็คือการกระทำความผิดกฎหมายไงใช่ ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีแล้วครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายนิพนธ์คำอยู่นี่เคยมีอ่า
คดียาเสพติดอยู่ด้วยนะครับ สนบุภารามก็แจ้งข้อหารักทรัพย์
ในเวลากลางคืน โดยทำลายสิ่งกีดขวาง อื้อหือ อืม ค่ะ